มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ

แล้วก็มีนางเอกสาวชื่อดังไปร่วมงาน

แล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีทั้งสื่อออนไลน์ที่

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาลงทะเบียนเขาอ้างตัวว่าเป็นสื่อออนไลน์

แล้วก็ไปเดินปนเนียนอยู่ในงาน
แต่เขาสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมแปลกที่รองเท้ามีรู

โดยเฉพาะนางเอกสาวคุณแพทริเซียกูธเนี่ยเขาสังเกตเห็นพอดี
แล้วก็บอกคนที่แบบใกล้ชิดเขาที่อยู่ในงานเนี่ย

สุดท้ายผู้ชายคนนี้เป็นลักษณะที่ว่า
แอบติดกล้องไว้ในรองเท้า
คือไอ้รองเท้าที่เจาะรูเอาไว้เนี่ย

เขาก็เลยสังเกตว่ามันแปลกมาก
โอ้โหแต่ว่ายังดีไง
ที่เขาสังเกตเห็นแล้วก็แจ้ง

ให้ควบคุมตัวควบคุมตัวได้ในงานเลยนะคะ

นั่นหมายความว่าเป็นมุมที่ต้องถ่ายจากด้านล่าง
ขึ้นไปข้างบน ใช่ก็จะถ่าย

เป็นพื้นที่สอนอลุมพินีนะคะ

เป็นแฟนสาวของคุณพีชพัชระ

แล้วคุณพีชพัชระเนี่ยก็ไปแจ้งความนะคะ

ไปเดินปะปนอยู่ในงานแฟชั่นโชว์

แอบถ่ายใต้กระโปรงของนางเอกสาว

ถูกรอปภจับตัวภายในงานเลยนะคะ

ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี

นายนัทธวุฒิวงวัฒนากรชัย

แบบนี้มาแล้วสองครั้ง

ก็บันทึกภาพใต้กระโปรงอะค่ะ

ภาพเหล่านี้เขานำไป

มาตราสามเก้าเจ็ดนะคะผู้ใด
กระทำการรังแก่หรือข่มเหงผู้อื่นหรือกระทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย
หรือเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะมีโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแต่ก็เป็นคดีที่ลักษณะละหุโทษ
แต่ว่าทีนี้ตำรวจเขาเลยบอกว่าโทษมันเบาไปจากการตรวจสอบ
แจ้งข้อหาเพิ่มได้ก็คือข้อหาอนาจารย์ อันนี้โทษหนัก ครับ
จำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
ก็ได้มีการขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขัง
คุณแพทริเซียเขาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า
หลังจากถ่ายรูปที่ป้ายงานเสร็จนะคะเขาก็เดินไปหาช่างแต่งหน้า
แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนที่ไปก่อเหตุเนี่ยเดินเข้ามา
เขาก็คิดว่าเป็นสื่อมวลชนไงสะพายกล้องมาด้วยทำเนียนเดินเข้ามา
ช่างแต่งหน้าถามว่ามาทำอะไรเขาก็ถอย
คุณแพทริเซียบอกว่าพอก้มดูเห็นว่าเอ๊ะรองเท้าเขามีรูอะ
พอเห็นแบบนั้นปุ๊บช็อกเลยนะคะรู้ว่ามันต้องมีอะไรแน่
รู้ว่ามันต้องผิดปกติแน่
คุณแม่ของแพทริเซียกับช่างแต่งหน้าก็เลยรีบไปเรียกรอปภ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแพทริเซียบอกว่าทำอะไรไม่ถูกได้แต่รออย่างเดียว
พอรวบตัวผู้ชายคนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้เขาก็เอาแต่ขอโทษค่ะ ครับ
คุณแม่ก็ได้ถามเขาว่าทำทำไม
เขาก็พยายามจะพูดว่าให้อภัยผมได้ไหมผมขอโทษจริงผมขอโทษจริงพูดแบบนี้
แล้วระหว่างที่นั่งรอตำรวจผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุก็พยายามจะบอกว่า
จะไม่ทำอีกแล้วอย่าเอาเรื่องกันเลย
เนี่ยค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
รอปภในงานบอกว่าไหนถอดรองเท้าออกมาดูซิ
อยากจะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงเขาก็ถอดให้นะ
แล้วเขาก็หยิบรองเท้าเดินไปแล้วเขาก็หยิบกล้องออกมาจากรองเท้า
ตอนนั้นเนี่ยช่างแต่งหน้าที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันก็เลยคว้า
คว้าออกมาคว้ากล้องออกมาเป็นโทรศัพท์มือถือ
คุณแพทริเซียก็เลยบอกว่าหนูไม่ใช่คนเดียวที่โดนแอบถ่ายนะ

ก่อนหน้านี้มีช่างภาพที่คุ้นเคยเคยเตือนกันแล้วว่าให้ระวัง
เดี๋ยวนี้จะชอบมีเหมือนกับนักข่าวผี
อ้างว่าเป็นนักข่าวแต่จริงแล้วไม่ใช่นักข่าว
สะพายกล้องถือกล้องแล้วก็ทำเป็นเดินไปเนียนไป
ในงานอีเวนต์ที่มีดารานักแสดงเยอะค่ะ

เขาก็บอกว่าตัวคนนี้ที่เขาแอบเข้าไปถ่ายเนี่ยนะ
เขาอ้างว่าเขาเป็นแฟนคลับคุณแพทริเซีย
อืมก็เลยอยากจะขอถ่ายรูป
อ้างแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะช่วงเย็นที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ ครับ
คุณแพทริเซียก็ไปร่วมงานอีกงานหนึ่ง
เป็นงานนิทัศกาลมนุษยวิทยา
คุณแพทิเซียก็แต่งตัวแบบเรียบร้อยมิดชิดมาก
ก็มีคุณแม่ไปดูแลแบบใกล้ชิดมาก
ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
บอกว่าวันนี้ที่งานกาดมาเพียบเลย
คุมเข้มเลยนี่แต่งตัวเป็นกลุ่มชุดชาติภัณฑ์อย่างนี้นะคะ
คุณแพทริเซียบอกว่าเมื่อคืนเธอดูคลิป
ที่นายนัทธวุฒิแอบถ่ายเอาไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม มีผู้เสียหายที่ถูกแอบถ่ายเป็นร้อยคน

คุณแจ๊กกะรีนไปทำข่าวนี้ไปสัมภาษณ์คุณแพทริเซีย
คุณแจ๊กกะรีนบอกว่ามีเป็นร้อยคลิป
แล้วมีนักข่าวผู้หญิงจากสำนักข่าวแห่งหนึ่ง

เพราะเขาก็มาทำงานนี้เหมือนกันมาทำข่าว
ดังนั้นเหตุการณ์นี้คุณแพทริเซียก็เลยบอกว่า
ทนไม่ได้จริงต้องเอาผิดให้ถึงที่สุด
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครไม่ว่าจะเป็นดาราหรือใครก็ตาม
จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นอีกนะคะ ก็จริงๆมีทั้งหมดสี่คลิปค่ะ แล้วก็รวมๆเป็นเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ของหนูก็อยู่ในคลิปสุดท้ายก็เห็นจะๆเลยค่ะ มีแสดงว่ามีคนอื่นด้วยในคลิปนั้น ทั้งงานเลยค่ะพี่
เอาจริงนะหนูเห็นพี่นักข่าวคนหนึ่งก็ยังโดนเลยค่ะก็ช็อกแหละคือหนูโชคดีมากที่กระโปรงหนูเป็นค่อนข้างยาวแล้วก็มีสุ่มค่ะเพราะฉะนั้นคือมันก็ยังมีสุ่มช่วยบังแต่ว่าคนอื่นที่อาจจะใส่กระโปรงสั้นมันก็ค่อนข้างชัดเจนแหละค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็ขอให้เป็นตัว แต่คือจะเอาเรื่องถึงที่สุด
อย่างแหละค่ะไม่ไม่อยากให้ใครต้องมาทำไม่อยากให้ใครต้องมาเจอค่ะ คิดว่าไงบ้าง คือกลัวนะคือมันทำให้เราระแวงมากกว่าค่ะพี่แบบเราก็เมื่อก่อนเราจะเดินไปไหนมาไหนเราก็อาจจะเอ๊ะอะเอ๊ะอะแบบไม่ค่อยระวังแต่ตอนนี้คือเราก็อยาก safety ตัวเองมากขึ้นค่ะ อืมเนี่ยคุณแพทริเซียบอกว่า
ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงนะที่ถูกแอบถ่ายใต้กระโปรงแบบนี้

ความรู้สึกมันไม่ต่างจากถูกล่วงละเมิดทางเพศเลยนะ
มันสะเทือนใจแล้วก็ไม่อยากจะให้ใครโดนแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดค่ะตัวนายนัทธวุฒิผู้ต้องหา
ญาติยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดขอปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วนะคะ
สารพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาต
ให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการสอบสวน
ก็มีดาราผู้หญิงหลายคนก็เคยถูกทำแบบนี้ใช่ไหม
คุณคิมเบอร์รี่ก็เคยเป็นข่าวใช่ไหม
ก็จะมีพวกที่แฝงตัวเป็นสื่อมวลชน
เพื่อจะไปแอบถ่ายภาพเขา

แต่แทนที่จะถ่ายมุมดี
มุมสวยงามที่เขาถ่ายกันตามงานเนี่ย
ก็จะไปหามุมที่จะโป๊วับแวม

เอาไปใช้เพื่อการส่วนตัวไปสำเร็จความไข้ส่วนตัว

คือบางกรณีเขาบอกว่าจะมีคนร้ายลักษณะแบบนี้
จะชอบถ่ายคลิปแบบใต้กระโปรงผู้หญิง
ภาพวับแวมของคนอื่นแอบถ่าย
เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดารานักแสดงบางทีนิสิตนักศึกษาแบบนี้โดน
กลุ่มที่เขาแบบซื้อขายภาพลามกอนาจารย์กันอันนี้มี
งั้นตำรวจต้องต้องเค้นให้ได้ใช่ไหมไม่ใช่เอาแค่ตัวในคนนี้คนเดียว
ต้องดูว่ามัน มีไอ้พวกกลุ่มพวกนี้แล้วก็ไปเค้นเอาผิดกับมันให้ได้ นะครับ ใช่ อืม